ไปต่อกันเลยนะคะสุดสัปดาห์นี้หาที่เที่ยวชิคกันดีกว่า

พร้อมมาด้วยวงดนตรีเด็กแนวอย่างคุณสมเกียรติ
อย่างขออภัยค่ะชื่อวงว่าสมเกียจ

ให้ไปรวมตัวสร้างความสนุกกันในงาน
จะเปิดพื้นที่บริเวณหน้าศูนย์การค้า
ให้กลายเป็นลานกิจกรรมหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว
มีเวทีคอนเสิร์ตร้านขายของแฟชั่น
รวมไปถึงร้านค้าของเหล่าดาราด้วยนะคะ

โอกาสให้เด็กสเก็ตมาโชว์ความสามารถกันแบบเต็มที่

มาร่วมสร้างสีสันกันมากมายนะฮะ
งานเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้

เมื่อกี้โน้ตมากับวงสมเกียจนะไม่ใช่คุณสมเกียจขออภัยที